วันนี้เรามาเกะกะกันที่ ที่ เห็ดอะไรนะ กระท่อมฟาร์มเห็ดที่ไซน้อยจ้า
เพราะวันนี้เราจะมาเกะกะนักร้องในดวงใจของพี่แจ๊ค ก็คือเฮ

ศูนย์นะ สองศูนย์นี่มันยี่สิบล้านราคาบ้านหรือเปล่า สองศูนย์นะ

ใช่ค่ะมาเพาะเห็ดค่ะ

โผล่ ยากไหมคะสรุปเลยว่า ไปซื้อกินดีกว่า

กโคกไอ้ไอ้บนภูเขาอะ อ๋
ตกใจ นึกว่าโคกอะไรคะพี่แจ๊ค
กสูงเนินคนโคราช โบกใหญ่ๆต้องทำท่าไงนะพี่แตง
นี่
คุณผู้ชมเรายังไม่จบในการเกะกะเท่านี้นะคะ
เราก็จะตามมาดูคุณตั๊กกะแตนนะคะตำค่ะ

เกะกะ น้ำน้ำพริกเกะกะ
ก็เป็นเก๋ กา อื ม มุกสองบาทอีกแล้วพี่แจ๊กกะลีน นี่
คือจะบอกว่าอันนี้ไม่ได้อวยนะ เดี๋ยวถ่ายตอนเสร็จให้ดูว่าอร่อยมากจริง นี่พี่แจ็คชิมแล้ว
คือแล้วปลาร้าอันนี้อันนี้ขายให้ปลาร้าไม่คาวอะ งงมาก นี่นี่ขวดนี้ มีสองสูตร สูตรตำกับสูตรยำ
นะคะ นี่ขายให้จริงเพราะว่ามันอร่อยอะ อืม เนี่ย อืม
จริงๆคลุกข้าวสวยก็อร่อยนะ ไม่รู้ว่าใครเกะกะใครพลอยเกะกะพี่แตหรือเรามาเกะกะ
ยังไงอะไร เรามาเรามาเกะกะแล้วก็กินของเขาด้วยพี่แจ๊ค นี่น้ำพริกน้ำพริกนี่ น้ำพริกเห็ด นี่นี่นี่
ก็ซื้อไงมีมาขายไหมอะ

ให้ นี่เออ

บาย
ได้กินฟรีตลอดเลย